ท่านผู้ชมครับตำรวจจับกลุ่มมือยิงชายวัยห้าสิบเอ็ดปีจนเสียชีวิตได้แล้วนะครับ
หลังจากที่หาว่าเขาเนี่ยไปรุมโทรมภรรยาตัวเองนะฮะ
นี่จับได้นะครับนี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจไปช่วยกันจับนายสุทวีนามสกุลทิพย์ชื่น
ชื่อเล่นชื่อแพมนะฮะอายุยี่สิบแปดปีนะครับเป็นชาวพัทธลุงนะฮะ
หลังก่อเหตุใช้ปืน สิบเอ็ด มมกระหน่ำยิงนายอาคมนาเลื่อนอายุ ห้าสิบเอ็ด
นัดนะครับ ยิงเขาหกนัดจนเสียชีวิตนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลโคกสบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังครับ
หลังก่อเหตุนายสุธวีขับรถยนต์หนีไปกบดานที่บ้านเพื่อนที่หาดใหญ่สงขลานะครับ
ก่อเหตุไว้ที่จังหวัดตรังนะฮะแล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยตามไปจับกลุ่มได้นะครับ
จับได้แถวแถวคลองเรียนหนึ่งย่านโรงพยาบาลกรุงเทพหัดใหญ่นะครับ
ตอนที่ขับรถออกมากินข้าว จับได้พร้อมกับปืนสิบเอ็ดมมที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ยังมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะฮะแล้วก็มีแมกกาซีนอยู่เจ็ดนัด
ในกระเป๋าอีกสิบสองนัดนะครับ รวมยี่สิบนัดด้วยกันนี่ฮะ
อาวุธที่ติดตัวอยู่นะครับนายสุธวียังให้การแบบวกไปวนมานะครับ
อ้างว่าสาเหตุที่ยิงนายอาคม เนื่องจากนายอาคมผู้ตายเนี่ย
ลุมโทรมภรรยาของตนด้วยความโกรธแค้นก็เลยใช้ปืนไปดักนะ
ดักรออยู่แล้วก็ขับรถเก๋งหนีมาเรื่อยนะครับ
หลังจากก่อเหตุนะครับนี่คือผู้ตายนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มันนั่งอยู่ที่หลังบ้านเปื่อนพวกนี้ครับ อ๋อ
ยิงกี่นัดเนาะยิงกี่นัดนะ จำไม่ได้ครับ จำไม่ได้
หาเนี่ยอ้างว่าก่อเหตุเพราะความโกรธแค้นเรื่องชู้สาว
ผู้ตายไปมีสัมพันธ์กับภรรยาของผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นเพียงคำให้การฝ่ายเดียวนะครับตำรวจบอกนะครับ
แนวทางการสืบสวนเนี่ยพบว่านายสุทวีผู้ต้องหามีพฤติกรรมเสพยาเสพติดอย่างหนัก
จนมีอาการหลอนยาแล้วก็หึงหวงภรรยานะฮะก็อาจจะคิดไปเองนะครับ
จากการตรวจสอบประวัตินะครับพบว่าเคยถูกจับกลุ่มแล้วก็ต้องโทษติดคุกมาสามปี
ในข้อหาคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนสงครามที่มีไว้ในความครอบครองนะครับ
พ้นโทษมาได้ปีกว่านะฮะตอนนี้ก่อเหตุอีกแล้วถึงขั้นฆ่าคนตายนะครับ